ไปดูเรื่องราวของพลเมืองดีกันหน่อยนะคะ
มีคนนึงเขาเก็บเงินสดได้หนึ่งล้านบาทที่หน้าธนาคาร

ได้ปุ๊บรีบเอาไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเลยค่ะ
กะว่าเดี๋ยวคนที่เขาทำเงินหล่นไว้เนี่ย

กลายเป็นว่าเงียบหายกริบไปเลยไม่รู้ว่าเจ้าที่ธนาคารเอาเงินไปทำอะไร
พร้อมกับภรรยาก็คือนางสาวกัญญาโอนรีเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีสำนักงานการไฟฟ้าอำเภอวังน้ำเย็นค่ะ
ก็ไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนในจังหวัดสะแก้วเลยเพราะรู้สึกไม่สบายใจ

เขาสองคนสองสามีภรรยาคู่นี้เก็บเงินสดได้หนึ่งล้านบาท
หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาวังน้ำเย็นตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้ปุ๊บก็รีบเอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเลย
แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ยอมชี้แจงอะไรรับเงินไปแล้วก็เงียบ
หรือว่าของลูกค้ามาทำตกไว้ อืม ผมอยากให้ทางธนาคาร ช่วยชี้แจงหน่อยครับ ครับ ครับ
คืออยากได้รายละเอียดไงว่าตกลงแล้วมันของใครใครเดือดร้อนอะไร
ยังไงหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
แล้วเจ้าหน้าที่ฮุบไปหรืออะไรยังไง
ยุทธ์และภรรยาก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ธนาคารต้นเหตุเลย
เจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งแล้วว่าเงินสดหนึ่งล้านบาทเป็นของธนาคารเอง
พนักงานขนเงินทำถุงใส่เงินขาดเงินก็เลยหล่นอยู่หน้าธนาคาร
พนักงานขนเงินเนี่ยรีบกลับมารับเงินคืนไปตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ก็ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะชี้แจงไม่ชัดเจน
หรือว่าขาดเรื่องของการอธิบายไปแล้วก็ขอขอบคุณ
และชื่นชมด้วยที่นายชายุกับภรรยาเนี่ยทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆค่ะ